คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมน่าจะร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เยอะเลยอะค่ะ
ที่บ้านหลังหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะสามีภรรยาคู่หนึ่งเขาเก็บเงินสดเอาไว้ใต้ฝ้าเพดาน
ครับ สามหมื่นเก้าเลยเหรอ สามหมื่นเก้าพันบาท จะใช้เงินก็ปีนขึ้นไปอ้าว
มันเหลือแค่เก้าพัน หายไปไหนคุณผู้ชมสงสัยใครคะ เอ้าหายไปไหนอะ
นี่ขนาดเก็บบนฝ้าเพดานแล้วนะ โจรขึ้นบ้าน หรือสามีแอบเอาไปใช้หรือเปล่า
เออ หรืออะไรเนี่ยเงินหายไปไหน โจรถ้าโจรมันขึ้นทางเข้าไปทางฝ้าแล้วมันเจอเงินพอดีเลยเหรอ
หนูค่ะหนูคาบเงินไปพี่อุ๋ย ใช่ จริงค่ะคือหนูอยู่ใต้ฝ้าเพดาน หนูเหรอ
มันคาบเงินไปจริงจริงก็เลยต้องให้กู้ภัยมาช่วยคุณผู้ชมค่ะเจอเงินนะคะ
เจอเงินแล้วเจอร่องรอยที่หนูมันคาบไปอะ จริงๆอะเดี๋ยวลองดูนะคะ มันมีหลักฐานร่องรอยเลยเหรอเออ
นี่นี่นี่เรื่องจริง เฮ้ย ใกล้
นะเอา นั่น โอ้ โหมันเอาแบงค์ห้าร้อยมา เลยอะ ผมไม่ได้พูด เล่นนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยหลายใบด้วยใช่ใช่มันผมเอามีแต่แบงค์พันนะ
ไหนไหน ครบแล้วครบแล้ว
อันนี้ส่วนที่ หนู ยังไม่ได้กินคือหนูหอบมา หนูกินทั้งหมด หนูมามันยังไม่แทะ

เดี๋ยวคืนเจ้าของนะครับ พี่มารับเลย
มันคาบไปย้ายที่ที่เคยซ่อนเงินเอาไว้

เอาไปทำรังใช่ใช่กองกองเอาไว้

ทีมข่าวของเราเลยคุยกับเจ้าของบ้านนะคะ

เธอก็บอกว่าเธอกับสามีเก็บเงินเอาไว้ สามหมื่นเก้าพัน บาท
ฝ้าเพดานก็จะเอาเงินไปเปลี่ยนกระบะรถยนต์
ก็เลยพอจะใช้เนี่ยก็ปีนไปเอาเงิน

แล้วโอ้โหตอนแรกคิดว่าโจรขึ้นบ้านหรือเปล่า

สุดท้ายมันมีร่องรอยหนูคาบเงินไปค่ะ

มันมีส่วนฝากธนาคารส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เก็บแยก
แต่เคยทำครั้งหนึ่งแล้วเงินก้อนหนึ่ง

แต่หลังมานี่มันหนูรู้แหละว่ามีหนูอะ
แต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะไม่คิดว่ามันจะหายพี่เพราะว่า

แล้วเงินมันกระจายไงหนูก็รู้ว่าเป็นหนู

เอาไว้ใช้จ่าย เอาไว้ใช้จ่ายอย่างเดียวพี่เวลาฉุกเฉิน
มันจะได้ไม่ต้องตีรถไปเบิกนั่นเบิกนี่

เก็บไว้เคยเก็บไว้รอบนึงแล้วแล้วมันไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ไง
และที่คราวนี้เราขึ้นมาจะเอาเงินไปเพื่อทำอะไรฮะ

แล้วเจอแค่เก้าพันส่วนที่เหลือมันข้ามไปนี่หมด ว่า

ดีนะที่เป็นหนูฆ่าไปไม่ใช่เอาเงินไปให้อีหนู
เชื่อผมเถอะเชื่อพี่มิ้ว ขึ้นชื่อว่าหนูเนี่ย ใช้เงินเยอะทั้งนั้นแหละ
เหรอคะนี่ไงสร้างบ้านก็เนี่ยคาบเงินไปสามหมื่นแล้วเนี่ย
คุณผู้ชมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับหนูตัวนี้
คือสุดท้ายเจอเงินนะคะเจอเงินที่หนูฆ่าไปทั้งหมดนะคะ
แต่เจ้าหนูตัวนี้เนี่ยมันหล่นลงมาจากฝ้าเพดาน
ตอนที่เขาไปหากันน่ะเหรอ แล้วมันถูกแมวคาบแล้วแมววิ่งไปเลย
โอ้โหตายแล้ว เวรกรรม แมวคาบหนูไปเลย นี่ ดูสิ ใช่ค่ะ
ซึ่งไม่รู้ตอนนี้ชะตากรรมเป็นยังไงบ้างแล้วเจ้าหนูตัวนั้น
นั่นน่ะสิพี่อุ๋ย แต่ก็ต้องเปลี่ยนที่เก็บเงินแล้วนะ
ใช่ใช่ กะว่าเก็บบนฝ้าเพดานแล้วแบบ
คงจะไม่มีใครมาเอาไปไง มันก็อันตรายอยู่เหมือนกัน